ใบเตยกับดีเจแมนเขาล้างรถกัน
พี่แจ๊คล้างไปล้างมาดิฉันไม่ได้โฟกัสหมานะ
บน้ำน้องหมาด้วยล้างรถมาด้วยนี่

น้องหมาตัวตุงเนาะ
ปลาช่อนหรือเปล่าปลาช่อนมัน ดิฉันไม่

หลายคน ก็เล็งไปที่นั่นแหละการ อาบน้ำเขาบอ้กว่า ตาย แล้ว อีกแลว

ซะหน่อยแต่ท้ายที่สุดค่ะชาวเน็ตไม่ได้โฟกัสที่น้องหมา

นั่นแหละโฟกัสอย่างที่พี่แจ๊คบอกนะฮะใบเตยเขาก็

ไม่คิดว่าคนเนี่ยจะโฟกัสผิดจุดค่ะ
อิจฉาใบเตยจังเลยลูก
อยากอาบน้ำหมาบ้าง

ก็ตามภาพค่ะ

โฟกัสหมาพี่เลยเหรออะไรอย่างนี้
พอเลื่อนรูปไปเนี่ยมันก็มีรูปที่ อะไรใหญ่เยอะ

ก็อันนี้พี่เห็นยังไงก็อย่างนั้นแหละค่ะ

นี่ขนาดเป็นกางเกงกีฬาปกติ
แต่แค่คงเวลานั่งมันก็คงจะตึงหน่อย